ชาวเน็ตเขาเห็นคลิปแล้วเขาก็เสียงแตกเหมือนกัน
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเป็นเรื่องของตำรวจกับประชาชน

บอกว่าคุณตำรวจจะมาจับทำไม

ขอจะมาตืมใส่ตัวนี้ล่ะ ห้างห้างบ่บ่รู้เพราะว่ามันเสียงดังเด้อ โอ้ยโทษเดี๋ยวโทษถามนะ
สุปกรณ์เมืองกันน่ะ โทรมาโทรมาเอิญมาผู้ใดก็ได้โทรมาเลย โทรถาม
มันเมืองมันสิเป็นจังไดก็โหลดหามันโอ๊ยแสนไข่เพิ่นยึดไป

ได้ของผู้ใด เพราะว่ารถบ่ได้ขี่ไปสายคันขี่เขาไปหนองฮี่ก็ได้บ่ได้ว่าขี่ไป
เด้อสภาพเด้อแม่นเจ้าสิจอดไว้

เพราะว่ารถมอเตอร์ไซคันเก่าของป้าเนี่ย
แต่ตำรวจอาจจะมาจับคุณผู้ชม

ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคือเขาก็พิมพ์คือเขียนแคปชั่นเป็นภาษาอีสานแหละ
เหมือนกับบอกว่ารถจอดอยู่ซื่อจอดอยู่เฉยก็มาจับ
งงคือกันรถก็รถเดิมหาว่ารถแต่ง
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าแฮชแท็กก็แย่อยู่
แล้วคุณป้าแกก็งงป้าแกโมโหนักกว่างงด้วยซ้ำค่ะ
เพราะว่าตำรวจมาถึงบ้านปั๊บเนี่ยนะจับมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่
แล้วตำรวจบอกว่ามันผิดโดยสภาพ
แบบนี้เวลาขี่เสียงมันดังแน่
แต่ป้าบอกว่าโอ๊ยขนาดไปนาเนี่ยยังต้องจูงไปเลย
แล้วก็ถามตำรวจว่าเพิ่งย้ายมาใหม่ใช่ไหม
แล้วก็มีการบอกอีกด้วยว่าถ้าอยากได้นี่ก็ยกเอาไปเลย
ชาวเน็ตบางคนเขาก็บอกว่าตำรวจทำตามหน้าที่นะ
แต่บางคนก็บอกว่าอุ๊ยนี่คืออุปกรณ์มันไม่ครบ
มันไม่พร้อมใช้งานนี่ห้ามขึ้นบนทางหลวงนะ
ถ้าเกิดขับมันผิดกฎหมาย
แล้วบางคนก็เลยมาบอกว่าเอาเข้าใจขับผิดกฎหมาย
แต่เนี่ยจอดอยู่เฉยมันไม่น่าผิดหรือเปล่า
แล้วทำไมคุณตำรวจใช้กฎหมายเกินไปหรือเปล่า
แล้วบางคนก็เชียร์ด้วยนะบอกป้านี่สุดยอดเลยนะ
เถียงกับตำรวจแบบไม่ยอมเลย
แล้วตำรวจยึดมอเตอร์ไซค์ของคุณป้าเอาไปไว้ที่โรงพักจริง

แล้วตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอามาส่งคืนคุณป้า
คุณผู้ชมคะมันก็กลายเป็นประเด็นนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย

ว่าอ้าวถ้ามันไม่ได้มีอะไรเนี่ยมันก็ไม่น่าที่จะยึดรถไปไหม
จอดอยู่เฉยที่บ้าน แท้ๆนะคะ ครับว่า